ละมุนนุ่มไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน
แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความฝัน
นั่นก็คืออยากจะเล่นละครเวทีแบบมิวซิคอลดูสักครั้ง
และเมื่อเจ้าพ่อละครเวทีอย่างพี่บอยทะกลเกียรติ
มาร่วมงานในโปรเจกต์ล่าสุด
เจ้าตัวก็ตบปากรับคำทันทีค่ะ
แต่ยอมรับนะคะว่าการโดดมาทำงานแสดงในครั้งนี้
ก็มีผลกระทบต่อสมาชิกในวงและทีมเบื้องหลังด้วย
เพราะต้องหยุดเล่นคอนเสิร์ตนานถึงสามเดือน
งานนี้เจ้าตัวทุ่มทุนควักเงินส่วนตัวเลยกว่าหกหลัก
เพื่อชดเชยให้ทุกคนในวงเลยนะคะ
จริงผมก็เลี่ยงรับมาหลายปีแล้ว
มันมีติดต่อมาบ้างครับเรื่องรับละครเวทีเนี่ย
อย่างน้อยสามเดือนมันต้องหายไปเลย

ก็เลยขออนุญาตวงแล้วก็เตรียมตัวที่จะแบบช่วยเหลือทีมงานด้วย
ก็เอาเงินให้เขา เขาจะได้แบบไม่ว่างงาน
อันนี้คือเราควักเงินเราเองเพื่อ ใช่ครับ
เพื่อประสบการณ์ในชีวิต ใช่เพื่อประสบการณ์ในชีวิตเลย
อันนี้คือควักให้วงเอง ใช่ ให้ทีมงานเลย

ยินดีเพราะอยากจะทำเพราะอยากจะทำงานนี้
เพราะรู้สึกว่าถ้าได้ทำตรงนี้แล้วเนี่ยมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่
มันน่าจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้เยอะมาก
ตัวพี่เองก็อยากจะพัฒนาขึ้นไปอีก
ต้องบอกว่าเอาเงินเนี่ย
เหมือนเอาเงินไปซื้อประสบการณ์ให้กับตัวเอง
โดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนั่นเองนะคะ

แต่ว่าถ้าหายไปคนเดียวเนี่ยนักร้องนำขาดไปด้วยนะ